คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยนะคะเรื่องกรณีการแก้ปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร
มีความพยายามออกมาเยอะแยะมากมายแต่ผู้โดยสารก็ยังโดนปฏิเสธอยู่ดี

ฉันก็เคยมาแล้วนี่คุณโดนทุกเรื่องเลยนะ
ใช่โดนบ่อยมากเมื่อเช้าสดร้อนเลย

ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คราวนี้ไม่ได้บอกว่าไปส่งรถนะ

ก็ไม่ไปอะ ไม่ไปอย่างไม่มีเหตุผล บอกเขากลับบ้านไปนอน อะ
ฟังกันดีเลยนะคะคุณโชเฟอร์แท็กซี่ทั้งหลายค่ะ
ถ้าคุณปฏิเสธผู้โดยสารอีก
แล้วก็มันจะไม่ใช่การปรับแค่ สองพัน บาทแล้วนะคะ

นายธานีสืบเริกรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเขาบอกเลยนะคะว่า
สำหรับความคืบหน้าในการแก้ปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารแบบถาวร
เขาจะเพิ่มบทลงโทษตามกฎหมายใหม่
ที่ควบรวมพระราชบัญญัติรถยนต์พศสองพันห้า
และพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองให้เป็นฉบับเดียวกัน
นั่นก็คือมีโทษปรับพนักงานขับรถสูงสุดที่ ห้าพัน บาท
จากโทษเดิมแค่ สองพัน บาท
และผู้ประกอบการจะถูกปรับตามกฎหมายใหม่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
เออเอาจริงนะฉันว่าเป็นการเพิ่มโทษแบบนี้
ปรับ สองพัน เป็น ห้าพัน เนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดหรอก
สิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
บังคับใช้ข้อบังคับต่างว่าคุณได้ทำจริงหรือเปล่า

เพราะว่าคนร้องเรียนไปเยอะแล้วถามว่าแท็กซี่เขาถูกลงโทษจริงไหม
อันนี้อันนี้คือประเด็นปัญหามากกว่า
เอาจริงนะถ้าเกิดว่า สองพัน กฎหมายเดิมเนี่ยไปปรับเขาเนี่ยแค่นี้ก็เข็ด แล้วเข็ด แล้ว ก็หนักแล้วนะ ก็หนัก จริงๆแต่มันมีคำว่า ไม่เกินไง สูงสุดเนี่ยคือ ห้าพัน แต่ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะพิจารณาอะไรยังไงกันบ้างนะคะทีนี้นอกจากปรับเงินแล้วเนี่ยพิจารณาจะพัก เออ ค่ะ อืม
ใช้ใบขับขี่ สิบห้าถึงสามสิบ วันด้วย
ให้เข้ารับอบรมมารยาทด้านการให้บริการไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
และถ้ากระทำผิดซ้ำผิดซากจะลงโทษให้หนักขึ้น
เช่นพักใช้ใบขับขี่ สามถึงหก เดือน
แล้วก็จะพิจารณาเพิกถอนใบขับขี่ด้วย
ถ้าใครที่ทำผิดแบบมิจฉาชีพหรือว่าทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วยังมีประเด็นเรื่องของการผลักดันแกรปให้ถูกกฎหมายด้วย
กลุ่มแท็กซี่กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ

เขารวมตัวกันยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
เรียกร้องต่อรัฐบาลผ่านกรมการขนส่งทางบกเลย

มันส่งผลกระทบต่อการประกอบการอาชีพของเขาอย่างรุนแรง
แล้วมันจะกระจายความเดือดร้อนไปถึงรถรับจ้างสาธารณะในกรุงเทพ

ทั้งรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ถูกกฎหมาย

เพราะว่ารัฐบาลใหม่มีนโยบายผลักดันแกรปให้ถูกกฎหมายเยอะมาก

ถูกต้องถูกต้อง รัฐบาลแหละนะฮะ พรรคพลังประชารัฐ